ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยนี่สวยมากเหมือนกัน
นางเอกเคมีสาธารณะมากเวอร์น้องมุกดาของเรา
ประกบคู่กับพระเอกคนไหนโอ้โหปังทุกเรื่องจริงค่ะ
เริ่มกันตั้งแต่นี่เลยไม้พัทรเดช

จนมาถึงละครเรื่องล่าสุดค่ะเป็นละครแนวพีเรียดฟอร์มยักษ์เพตรานิรมิตสวยมากคุณผู้ชม
หรือจะเป็นนุ่มเข้มหัสวีที่จิ้นฟินกันจากในจอจนแฟนละครเนี่ยลุ้นให้เป็นแฟนกันจริงด้วยนะ

ดาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเจอลุควันแรกโอ้โหลุคเนี่ยน่ารักมาก

พูดแล้วก็อ่านภาษาไทยได้คล่องแคล่วมาก

หน้านี้ลุคเขาจะแบบพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ตอนนี้ชัดขึ้นเยอะมาก ค่ะ
คู่กับหนุ่มยูโรอีกครั้งคุณนับดูซิพระเอกของมุกดามีกี่คน

แล้วนะคะหลังจากที่มุกดากับยูโร

ฟังน้องมุกดาเขาอัปเดตกันหน่อยค่ะ
เขาน่ารักนะคะคือพี่ลุ๊กเขาเป็นคนแบบเหมือนเขาเขา
ใช่ซื่อแล้วเขาเข้าใจว่าแบบเออเรา
เราเป็นผู้หญิงเราต้องแบบมีความกลัว
ที่เขาก็แบบมาแบบพยายามชวนคุยพยายามแบบ
ทลายกำแพงที่แบบเราจะได้แบบเข้าคู่กันได้ง่ายอะไร
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบได้ร่วมงานกับคนที่แบบเออเขาก็แบบพยายามที่จะแบบ ช่วยเรา
หนูเขาคล่องมากเขาพูดเร็วมากเลยนะ
หนูแบบเขาพูดได้ขนาดนี้เลยเหรอ

มีละครอีกเรื่องหนึ่งค่ะตอนนี้ที่กำลังจะเปิดก็คือไฟน้ำค้างที่เปิดโผล่ไปแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มถ่ายทำ
อันนี้กลับมาเล่นกับยูโรค่ะเขาฮอตจนเขาลืมหนูไปแล้วมั้ง แยกออกไหมคนไหนมุกดาคนไหนแจ๊กกะรีนสวยสู้กันสุดฤทธิ์เนาะ คนสวยนะแจ๊กกะลีนแต่คนที่สวยกว่าน่ะมุกดา โอ้ยแจ๊กกะลีนร้องไห้แล้วนะ